ช่วงนี้มาดูข่าวนี้เป็นแรงบันดาลใจกันหน่อย
ให้ฮึดสู้ในการขยันทำงานใช่ไหม?

ถูกต้องล่าสุดคุณผู้ชมครับ
เจ้าของอสังหามริมทรัพย์รวมทั้งธุรกิจเครื่องดื่มชื่อดังรายใหญ่ของไทย
อย่างคุณเจริญสิริวัฒนภักดีร่ำรวยติดอันดับหกสิบของโลกครับ
จากการจัดอันดับของฟอฟนะฮะ

ถามไปคุณผู้ชมดูเอาเองแล้วตอบเองแล้วกันนะฮะ
แล้วมีตระกูลดังของไทยติดอีกหลายตระกูลทีเดียวครับ
นี่แหละครับนายเจริญสิริวัฒนภักดีอายุเจ็ดสิบสามปีแล้ว
ประธานกรรมการบริษัทไทยเบเวอเลสนะครับ
มีทรัพย์สินตามการประเมินมูลค่าราว ห้าแสนเจ็ดหมื่นแปดพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาทคุณผู้ชม

ที่คุณสุภานีบอกว่าจะหวังให้ติดอันดับบ้างนี่ใจเย็นก่อน เอาทำไปก่อน
ดับในหมู่บ้านแล้วกัน
อันนี้เขาอันดับที่หกสิบของเศรษฐีโลกครับ
จากการจัดอันดับของนิตยสารฟ็อกซ์ในปีนี้ครับ
ต่อมาอีกหนึ่งคนเจ้าสัวอีกหนึ่งคนเหมือนกันเจ้าสัวธานินนั่นเอง
นายธนินเจรวนลครับวัยเจ็ดสิบแปดปี
มีทรัพย์สินราว สามแสนเก้าหมื่นสองพันสามร้อยแปดสิบสอง ล้านบาท
ติดอันดับมหาเศรษฐีลำดับที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดของโลก
คนไทยไม่แพ้ใครในโลกจริงนะครับ
นายวิชัยศรีวัฒนประภาตอนนี้ก็วัยห้าสิบเก้าปีแล้ว
เลสเตอร์ซิตี้อยู่ที่อันดับ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ของโลกครับ
มูลค่าทรัพย์สิน หนึ่งแสนหกหมื่นสองพันเก้าร้อยสามสิบแปด ล้านบาทครับ
และยังมีอีกหลายตระกูลนะครับลำดับที่ห้าร้อยแปดของโลก
คือเป็นตระกูลที่บริหารธุรกิจสื่อโทรทัศน์อย่าง
นายกริจรัตนรักษ์นะฮะก็เป็นประธานกรรมการบริษัทกรุงเทพ
โทรทัศน์และวิทยุจำกัดหรือว่าช่องเจ็ดสีนะครับ
อายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปีครับมูลค่าทรัพย์สินตอนนี้ หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันสิบเอ็ด ล้านบาทนะครับ
ต่อมาเป็นทางด้านของนายวานิชชัยวันนะครับอายุ แปดสิบห้า ปี
ประธานกรรมการบริษัทไทยประกันชีวิต นะฮะมูลค่าทรัพย์สิน หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันสามสิบห้า ล้านบาท
อยู่ที่ลำดับที่ห้าร้อยห้าสิบเก้าของโลกครับ
การจัดอันดับมหาเศรษฐีทั่วโลกประจำปีนี้นะครับ
ก็มีนักธุรกิจมหาเศรษฐีของโลกทั้งหมดสองพันสิบเก้าราย
จำนวนนี้เป็นนักธุรกิจและมหาเศรษฐีชาวไทย
รวมอยู่ด้วยถึงยี่สิบรายน่าภาคภูมิใจนะครับ

รวมทั้งนายแพทย์ปราเสริฐปราสาททองโอสถด้วยครับ
ก่อตั้งสายการบินบางกอกแอร์เวส
และผู้บริหารโรงพยาบาลในเครือกรุงเทพดุสิตเวชการ
ครองแชมป์เศรษฐีหุ้นปีนี้ด้วยครับ
ก็ติดโผล่ลำดับมหาเศรษฐีในครั้งนี้เช่นเดียวกันนะครับ

อยากรู้อันดับหนึ่งของโลกค่ะ

มูลค่าทรัพย์สินถึง แปดหมื่นเก้าพันแปดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐนะฮะ
หรือราว สองล้านเก้าแสนแปด

ล้านล้านบาทคุณผู้ชมยิ่งเราใช้คอมพิวเตอร์กันมากเท่าไหร่
ซื้อซอฟต์แวร์มาเท่าไหร่เขาก็มีเงินเข้ากระเป๋ามาเท่านั้น

ก่อนได้ก่อนรวยก่อนอันนี้ก็เป็นกำลังใจแล้วกันนะฮะ
ไม่ต้องมีมากแต่ว่าขอให้มีเก็บมากก็พอนะครับ
ก็เป็นตัวเลขของมหาเศรษฐีเอามาฝากให้ตื่นเต้นกันค่ะ